รวมทั้งหมด สี่สิบสาม องค์กร มีการร่วมกันจัดเวทีเสวนาขึ้นมา
ชื่อว่าประชามติที่ฟรีและก็แฝง
ทางด้านของนักวิชาการจากคณะนิติราช
เขามีการปราธกฐาพิเศษและบอกว่า
ถ้าเกิดว่าการทำประชามติร่างรัฐมนุนผ่านความเห็นชอบ
นั่นหมายความว่าจะเป็นระเบิดเวลากับอนาคตของประเทศ
ติดตามพร้อมกันจากบรรยายงานของทีมข่าวการเมืองไทยรัฐทีวี
เครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมือง
รวมกว่า สี่สิบสาม องค์กร จัดเวทีวิชาการประชามติที่ฟรีและแฟร์
ภายในหอประชุมศรีบุรพามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
โดยก่อนเริ่มงานเสวนาแต่ละองค์กรต่างแถลงจุดยืนของตัวเองที่มีต่อร่างรัฐธรรมนูญ
โดยย้ำว่าจะไปใช้สิทธิ์ในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้
และก่อนงานจะเริ่มขึ้นประชาชนที่เข้ามาร่วมฟังเสวนาได้ชูเอกสารเจ็ดเหตุผลไม่รับร่างรัฐธรรมนูญของขบวนการประชาธิปไตยใหม่ด้วย
ด้านงานเสวนาถกแถลงร่างรัฐธรรมนูญ นายอัษฎางค์ปาณิกบุตร นักวิชาการอิสระ คณะรัฐศาสตร์
ระบุว่า รัฐธรรมนูญที่ผ่านมา สิบเก้า ฉบับเป็นฉบับตัดแปะ
โดยเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญฉบับลงประชามติแก้ไขความเป็นธรรมให้กับสังคมไทยไม่ได้
และเป็นฉบับแย่กว่าทุกฉบับ โดยเฉพาะหลักการประชาธิปไตย
ซึ่งส่วนตัวไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจโดยคณะรัฐประหาร
ตัวผู้นำบอกว่าประชามติครั้งนี้ต้องบริสุทธิ์และยุติธรรม

ท่านต้องเปิดโอกาสให้พวกเราทุกหย่อมหญ้าทุกตำบลทุกองค์กร ได้เปิดเวทีได้ครับ
มันต้องสามารถที่จะพูดได้ว่า จุดดีไม่ดีอะไรมันคืออะไร
ส่วนการตัดสินใจให้ประชาชนตัดสินนะครับ
แต่ไม่ใช่ไปจับคนที่เขาต่อตู้

เราถามประชาชนนี่ไม่ให้ข้อมูลที่ดีและละเอียดรอบคอบแล้ว
ให้เขาคิด แล้วมันจะเป็นประชามติได้ยังไงครับ
ขณะที่นายวรเจตน์ภาคีรัตน์อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และนักวิชาการคณะนิติราษฎร์
ปาฐกถาประชามติ เจ็ด สิงหากับอนาคตสังคม ไทย แม้ว่ารัฐเป็นนัก กฎหมาย ของ
ระบุว่าร่าง รัฐธรรมนูญ นี้ถ้าผ่านการออกเสียงประชามติ เป็นนักกฎหมายของ
จะทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูลเป็นไปได้ยาก
เพราะต้องอาศัยเสียงของสวหนึ่งในสามมาเห็นชอบ
แต่หากผ่านประชามติก็จะรับรองอำนาจการใช้มาตรา สี่สิบ
ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
เชื่อว่าจะกลายเป็นระเบิดเวลาความขัดแย้งในอนาคต

จะกำหนดให้อำนาจของรัฐประหารนั้นโดยปกติแล้วนะครับ
สิ้นสุดลงนะครับเมื่อมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับถาวรนะฮะ
นั่นหมายความว่าที่ที่ควรจะเป็นก็คือว่า
สมมุติรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านการออกเสียงประชามตินะฮะ
อำนาจของหัวหน้าคอสชเนี่ยควรที่จะยุติลงหรือจบลงนะฮะ
เมื่อมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญที่มีที่มาเนี่ยนะครับ

แต่ว่ากฎเกณฑ์รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่เป็นเช่นนั้นนะฮะ
หัวหน้าคสชยังคงมีอำนาจต่อไปอีกนะครับตามมาตรา สี่สิบ
นักวิชาการจากคณะนิติราชยังชี้ด้วยว่า
ถ้าร่างรัฐธรรมนูญผ่านประชามติ
ก็จะยิ่งสร้างความชอบธรรมให้กับคอสช.
ในการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่

คะแนนส่วนใหญ่โหวตให้คว่ำร่างรัฐธรรมนูญ
ก็จะส่งผลต่อความชอบธรรมในอำนาจของคสช.ที่ไม่เหมือนเดิม
และขอให้ประชาชนอ่านกติกาของร่างรัฐธรรมนูญให้เข้าใจ

กับร่างรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน